เพิ่งออกมาใหม่

คือช็อกเลย

เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันแกถอยรถคันนี้

สี่ประตูป้ายแดงทะเบียนออ่าง

แต่เหตุเกิดที่ไหนที่ถนนผนโยธิน
ขาเข้าตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง

ทำไมถึงเจอดีเข้า

เจอแบบนี้เหรอคะ?
ไม่ได้เจอดีค่ะเรียกว่าเจอไม่ดีค่ะ
โอ้โหเจองูเหลือมตัวเบอร์เริ่มฮะ

มีคนเขาเล่าให้เจ้าของฟังไง
ก็คือบอกว่าเห็นงูเหลือมเนี่ย
มันเลื้อยอยู่บนหลังคานะตอนแรกอะ ค่ะ
แต่พอเช้ามาก็ไม่เจอมันแล้ว

มันน่าจะไปไปอยู่แถวเนี้ย สุดท้ายนี่ มันน่าจะยังอยู่แถวนี้โอ้โห

โอ้โหอยู่ในห้องเครื่อง

โอ้โหสามเมตร

แล้วหนักอะสี่สิบกิโลกรัมได้ครับ
อีกนิดนึงตัวเท่าดิฉันแล้วค่ะคุณ
แล้วเลื้อยมาในรถป้ายแดงซะด้วย

แหมเพิ่งถอยรถมาใหม่
เขาว่างูขึ้นรถจะมีโชคมีลาบหรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่ลักษณะมันคงจะชอบรถป้ายแดง
คือรถออกมาใหม่สวยดี

ไปดูรถรุ่นนี้เป็นยังไงนะ

อีซูซูดีแมคพลานุภาพพลิกโลก
นั่งสบายตัวยาวใหญ่ขนาดนี้ยังนั่งได้
ขนลุกไปหมดแล้วค่ะ